ตอนนี้เนี่ยตำรวจสภเมืองระยองเนี่ยทราบชื่อผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็มีการขอสารออกหมายจับแล้วด้วยนะคะ
เป็นประเด็นอะไรฮะรถบิ๊กไบท์
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ตอนนี้พร้อมรายงานสดมาจากจังหวัดระยอง

ผมอยู่ที่ประตูด้านหลังของทางหมู่บ้าน
ที่ทางครูเอ็มแล้วก็ครูแนนนะครับได้มา
เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมภายในบ้านนะครับ

พยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับโดยที่ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะครับ
แต่ว่าเมื่อช่วงประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ทางสื่อมวลชนสามารถเข้ามาเก็บภาพภายในหมู่บ้านแห่งนี้ได้แล้วก็
เมื่อช่วงเช้านี้ทางทีมข่าวสามารถเก็บภาพทางครอบครัวของฝั่งครูแนนแล้วก็ฝั่งครูเอ็มนะครับที่เสียชีวิตเขาได้มีการเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับแล้วก็ได้เดินทางไปที่สภ.เมืองระยองนะครับเพื่อที่จะไปติดต่อขอรับเอกสารในการติดต่อที่จะทำการรับศพแล้วก็นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับแต่การเดินทางมาของทางญาตินะครับทั้งคู่เขาก็ ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าปมการฆาตกรรมเนี่ยจะมา
จากการชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์หรือไม่ แล้วก็ที่ผ่านมาครับ เคยมีข้อมูลว่าครูเอ็มและครูแนนเนี่ยทะเลาะกันบ่อยครั้ง ขณะที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยองล่าสุดขณะนี้ก็ได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วนะครับนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับส่วนผมขอย้อนไปเมื่อช่วงเช้านะครับก็คือการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของทางญาติครูแนนหรือนางสาวปรียาพรเพียรงามและครูเอ็มหรือนายอโรชาสุภานิชได้มาจุดธูปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ
ที่ทั้งคู่ถูกฆาตกรรมเสียชีวิต โดยเดิมทีเนี่ยตอนเช้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้อนุญาตให้ทั้งสองครอบครัวเข้าไปด้านในตัวบ้าน เนื่องจากยังคงว่ากังวลจะทำให้ร่องรอย ดี เอ็น เอ ของคนก่อเหตุเนี่ยเสียหาย ทางนี้ทางญาติของครูแนนนะครับได้มีการให้ข้อมูลกับทีมข่าวสั้นๆนะครับว่าสาเหตุของลูกสาวและลูกเขยที่ถูกฆาตกรรมนั้นยังไม่ทราบอย่างแน่ชัด เพราะทั้งครูแนนแล้วก็ครู
เอ็มเนี่ยไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งกับใครในพื้นที่ ส่วนปมเรื่องที่ครูเอ็มติดพนันฟุตบอลนั้นตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัดเพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยเล่าช่วงชีวิตในชีวิตคู่ของเขาให้กับทางครอบครัวได้ฟัง รู้เพียงแค่ครูแนนและครูเอ็มเคยมีปัญหาทะเลาะกันเท่านั้นครับลองไปฟังเสียงดูครับ
รู้เรื่องเลยรายละเอียดรายละเอียดผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ครับ วันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติม แล้วเขาแล้วเขาคบกันมาอยู่กินกันมากี่ปีแล้ว หลายสิบไหมครับ นานแล้วครับนานแล้วครับ
ขณะที่ความคืบหน้านะครับในคดีนี้ล่าสุดมีรายงานจากตำรวจสอบ
เป็นการฆาตกรรมไม่ใช่การฆ่าตัวตายของทั้งคู่และทางพนักงานสอบสวนได้อนุมัติออก
หมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าครูแนนและครูเอ็มแล้ว คือนายสุภกิจสุจาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี ชาว
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่โดยมีการดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์
โดยปมเหตุนั้นยังไม่สรุปอย่างแน่ชัดว่ามาจากอะไรแต่มีการตั้งข้อสังเกตของตำรวจนะครับ
เพราะจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนนะครับพบว่าครูเอ็มติดหนี้พนันฟุตบอล
จำนวนหลักล้านบาททำให้ต้องหาเงินมาใช้หนี้สินโดยเร็ว
จนทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจประกาศขายรถจักรยานยนต์ในราคา หกจุดห้า แสนบาท
เพื่อที่จะหาเงินไปสมทบกับเงินอีกห้าแสนที่ไปกู้ยืมมาจากแม่บุญธรรม
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาติดหนี้พนันแล้วก็มีข้อมูลมาว่าทั้งคู่เคยโดนข่มขู่จากทางเจ้าของโต๊ะพนันฟุตบอลมาตลอด
จนถึงขั้นต้องไปแจ้งความเพื่อขอลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองระยอง
โดยกระทั่งครูเอ็มนะครับได้มีการรับติดต่อผ่านทางอินบล็อกของเฟซบุ๊คส่วนตัวจากผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งสนใจที่จะซื้อรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวแล้วก็มีการนัดแนะมาดูรถที่บ้านพักของครูเอ็มแล้วก็ครูแนนนะครับ
แต่พอเข้าไปคุยเนี่ยคาดกันว่ามีการพูดคุยตกลงในบ้านแล้วปรากฏว่าอาจจะมีการตกลงกันไม่ลงตัว
นะครับจึงมีการก่อเหตุขึ้นและทางผู้ก่อเหตุนั้นก็ชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไปครับ
ครับคุณอริยาคุณสุบสกุลครับและขณะนี้เนี่ยก็คือบรรยากาศล่าสุดแล้วนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับที่บริเวณหมู่บ้านซึ่งขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการเชิญตัวทางญาติของฝั่งครูแนนแล้วก็ครูเอ็มเนี่ยไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ แน่ชัดนะครับถึงปมการก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมข่าวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งผมณัฐพงษ์ เรียบสันเทียรายงานจากจังหวัดระยองครับ แล้วครับทีมข่าวของเราก็ถือว่าเกาะ
ติดคดีใหญ่อีกคดีหนึ่งนะครับ ก็เป็นรายงานออกมาว่าคนร้ายเนี่ยคือนายสุภกฤษเนี่ยน่าจะมาดูรถเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ แล้ว ก็พก พาอาวุธมีดมาด้วยทำร้ายครูทั้งสอง แล้วก็ขโมยคีย์การ์ดที่ไว้เข้าออกผ่านหมู่บ้าน แล้วก็ขโมยรถบิ๊กไบค์ขี่ออกไปเลยนะครับ ใช่ ค่ะ อืม